คลิปนี้ค่ะโพสต์กันอยู่ในเฟซบุ๊กนะคะ
เป็นเหตุการณ์ลุ้นระทึกแล้วก็บีบหัวใจมาก
คือเด็กอายุแค่สี่ขวบตกลงมาจากอาคาร
เป็นอาคารร้อยปีของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะคะ
อาคารนี้มีเจ็ดชั้นตกลงมาจากชั้นดาดฟ้า
แต่น้องเขารอดรอดเพราะอะไรเดี๋ยวไปดูค่ะ
เก่งอุ้ยไม่ไม่ไม่เขาดึงไปแล้วพี่
ที่รอดเพราะเสื้อของน้องไปเกี่ยวกับตัวต่อเต่า
ของคำว่าตึกร้อยปีก็เลยร่วงลงมาแค่นิดเดียว
แล้วเจ้าหน้าที่ก็ดึงตัวขึ้นไปอะ ดูสิ เนี่ย ที่เราวงแดงแดง

เสื้อไปเกี่ยว เห็นแล้วแบบบีบหัวใจอะลุ้นอะว่าอุ้ย ดูสิ โอ้โห
แล้วก็ช่วยดึงกันขึ้นมาได้อะค่ะ โชคดีมาก เดชบุญจริงจริง
คือน้องคนนี้เป็นเด็กผู้หญิงนะคะอายุสี่ขวบนะคะ
เขาขึ้นไปวิ่งเล่นบนดาดฟ้าของตึกเจ็ดชั้นของโรงพยาบาล
แล้วก็พลัดตกลงมาเสื้อของน้องไปเกี่ยวอยู่ที่ตัวต่อเต่าโอ้โห
เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลก็ดึงน้องขึ้นมาได้อะค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะคะน้องคนนี้เป็นชาวพม่าค่ะ
เขาไปที่โรงพยาบาลกับญาติไปเยี่ยมพ่อพ่อเนี่ยป่วยอยู่ชั้นเจ็ดของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรีอืม
แม่เสียชีวิตไปแล้ว พอเยี่ยมอาการป่วยของพ่อเสร็จน้องก็วิ่งเล่นไปมาแล้วก็ขึ้นไปบนดาดฟ้า ครับ
น้องเข้าไปไล่จับจิ้งจกอะค่ะเด็กอะตามภาษาเด็กเด็กสี่ขวบไปไล่จับจิ้งจกแล้วก็ปีนกำแพงดาดฟ้าค่ะ อืม
แล้วพลาดพลัดตกลงมาแล้วดูสิโชคดีมากเสื้อไปเกี่ยวติดอยู่กับตัวอักษรชื่อตึกอะ

ท่ามกลางคนที่เห็นเหตุการณ์ชั้นล่างเห็นไหม

คือดูจากพยาบาลหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่ยืนอยู่เนี่ยนะ
ขอบของดาดฟ้าก็ถือว่าสูงระดับเอวเกือบอกอยู่

แสดงว่าน้องโอ้โหจิ้งจกมันคงไต่ก็ปีน

ปล่อยให้เด็กขึ้นไปบนดาดฟ้ามัน น่ากลัวน่ากลัว